พาคุณผู้ชมไปดูคลิปหลานขู่ทำร้ายร่างกายป้า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่มาที่ไปคือป้าสงสัยหลานว่า
ทำไมจู่บางวันได้ยินเสียงพูดคุยอยู่คนเดียวในห้องงึ้ม
งุมงำคนเดียวแอบเปิดเข้าไปดูนะคะ

เอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคะ
สิ่งที่เห็นหลานทำอะไรอยู่เป็นภาพนี้ค่ะ

เขากำลังหั่นกัญชาอยู่
แล้วเสพกัญชาด้วยเสพยาบ้าด้วย

แต่สักพักหลานจ๊ะเอ๋ป้าค่ะ
หันมาเจอพอดีตกใจนะคะ
ก็เลยขู่จะทำร้ายป้า
และขู่ว่าจะเผาบ้านป้า
ป้ารีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการนะคะ

คุณป้าชื่อว่านางจิราวัลอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
บ้านอยู่ที่คุ้มหลังวัดเหนือตำบลในเมือง

ชื่อว่านายเออายุยี่สิบเก้าปีละมาอาศัยอยู่บ้านด้วยภาพที่เห็นคือนายเอกำลังเสพยาบ้าอยู่ในห้องแล้วก็พูดพึมพำพึมพำคนเดียวนะคะ
หลังจากนั้นค่ะหลานชายเนี่ยก็หันมาเจอว่าป้าเนี่ย

ขู่จะทำร้ายขู่จะเผาบ้านนะคะ

ผู้ก่อเหตุยังไม่หยุดนะคะ
ก็คือพังออกมาจากห้องแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
ออกมาค่ะแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เสพยา
ไม่เคยคลุ้มคลั่งคมคู่ใครนะ
แต่พอเข้าตรวจค้นภายในห้องเท่านั้นแหละค่ะ
เจอเศษยาบ้าเจออุปกรณ์การเสพ

ก่อนที่จะควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
ส่วนฝั่งของคุณป้าบอกว่าหลังจากหลานชายมาอยู่ด้วย
หลานชายก็มีอาชีพนะรับจ้างฆ่าวัวฆ่าควายค่ะ
ต่อมาพบว่ามีการผิดปกติ
คล้ายกับคนเสพยาเพราะป้าสังเกตว่า
มักจะได้ยินเสียงพูดคนเดียวบ่อยครั้ง
อยู่ภายในห้องบางทีก็คุ้มดีคุ้มร้าย
คำว่าคุ้มร้ายคือคลุ้มคลั่งทำลายของในบ้าน
เคยพยายามจุดไฟเผาบ้านด้วย
ส่วนคุ้มดีคุ้มดีไม่ได้หมายถึงว่า

ช่วงที่คุ้มร้ายนี่แหละป้าบอกไม่ไหวแล้วนะคะ
เอาฟังเสียงป้าหน่อยค่ะ
ภาวะบ่ได้อยู่ดี มื้อใดมันบ่อันคุ้มข้างกะพออยู่คันมื้อใดมันคุ้มข้างกะคือมื้อนี้ล่ะพี่ คนมาเอาไป สามที่เทียแล้ว
มื้อเดียวก็ปล่อยมาตื่นเช้าก็ปล่อยมา

ข้อหาเสพยาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ